คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่สาวสวยร่างเล็กสเปคใครหลายคนกันบ้างดีกว่า
สำหรับก้าวสุภาษาราสวยวันสวยคืนจริง
แต่ว่าล่าสุดนะชีเปลี่ยนลุคไปตอนนี้เผ็ดร้อนมากคุณดูรูปนี้

หน้าของนางแบบจิ้มลิ้มน่ารักอย่างนี้อยู่แล้วอะนะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยลุกออกมาถ่ายรูปนะแบบมีโชว์เซ็กซี่ท่อนบนบ้างท่อนล่างบ้างนะคะ
หลายคนก็เลยเฮ้ยทำอะไรอยู่หรือเปล่าตอนนี้เนี่ย
ซึ่งตัวเธอเองก็บอกว่าตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์เกี่ยวกับแบรนด์ของเสื้อผ้าอยู่
ก็คือขายเสื้อผ้านี่แหละมันก็ต้องมีถ่ายลงถ่ายรูปอะไรแบบนี้
แต่ก็สวยดีนะหลายคนชอบส่วนเรื่องหัวใจค่ะที่ดูจะหวาน
เจ้าตัวแอบกระซิบว่ากำลังคุยกับหนุ่มนอกวงการจริงแหละคุยกันมาพักนึงแล้ว
แต่ยังไม่ถึงขั้นพาไปเจอพ่อแม่นะขอเวลาอีกนิดนึงเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เปิดตัวแน่นอนจ้ะ
หรือนอกอะก็
ศึกษากันได้ไม่นานเพิ่งจะมาสนิทหลังนี้เอง
ปกติจะแบบใสเกาหลีอะไรอย่างนี้แบบเป็นถ่ายแบบพอเทศอะไรอย่างนี้
ทำไมมาดูแบบสายฝออะไรอย่างนี้ว่าเออเขาทำ แล้วเรารู้

เป็นงานบางทีเราก็จะรู้สึกแบบเออมันมันแบบ
มันก็เก่งเนาะอะไรที่มันแบบไม่ใช่เราอะ
เราก็ห้ามไม่ได้เนอะแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้โป๊ะอะ
คือเรารู้สึกว่าโอเคเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะ
เรียกว่าเผ็ดแต่ไม่เปรี้ยว

ร้อนแซ่บพอเป็นกระแสได้
เพราะว่าเธอออกมาขายเสื้อผ้าอย่างนี้มันก็ต้องมีบ้างนะ
คือเห็นก้าวใส่เนี่ยคิดว่าตัวเองจะใส่สวยเหมือนก้าวไหม
เห็นนางแบบสวยแบบนี้เราก็อยากใส่ถูกต้องไหม
พอแบบนางใส่แบบนู่นนี่สวยอะลองใส่ดูบ้างวะเผื่อจะเป็นก้าวสุภาษารา
ก็มีการเปิดนิดเปิดหน่อยพองามน่ารัก คุณผู้ชมค่ะ พอสวยงาม